ทีนี้มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
พายุฝนลมแรงค่ะหลายพื้นที่ก็โดนพัดกระหน่ำกันไปนะคะ
หลักสองจุดที่บุรีรำกับพิจิตรนะคะ

พายุฝนถล่มบริเวณด่านคัดกรองโรคโควิดสิบเก้า
บนถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลกตำบลโพไซงามอำเภอบึงนางราง
ก็เลยทำให้เต็นต์จุดคัดกรองโรคโควิดสิบเก้าพังเสียหาย
สายไฟในเต็นต์ขาดเต็นต์ถูกพัด
พัดลอยไปใส่รถสายตรวจของตำรวจนะคะ
หลังคาแตกก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ขณะที่กำลังปฏิบัติงานแบบนี้ต้องหยุดปฏิบัติงานชั่วคราว
เพราะเป็นคำสั่งของในอำเภอบึงนางราง
ก็พังขนาดนี้คงทำงานต่อไม่ได้นะคะ
ทีนี้จุดแรกผ่านไปจุดที่สองบุรีรำค่ะ
เกิดเหตุระทึกพายุฝนกระหน่ำพัดอย่างหนักในพื้นที่คุณดูนะ
กุฏิสาราทรงไทยกลายเป็นว่า

นี่คือจุดเกิดเหตุที่วัดเย้ยประสาท
กำลังก่อสร้างด้วยมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาท
พังทั้งหลังแบบนี้ทับรถกระบะรถตุ๊ก
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างรวมสี่คันพังเสียหาย

ทั้งคนงานพระพิสุสงฆ์สามเณรกว่าสามสิบชีวิต
อยู่ภายในวัดวิ่งออกมาได้ทัน
แต่พายุยังพัดเอาหลังคาโบสถ์ภายในวัด
แตกเสียหายอีกจำนวนมากนะคะ
ทีนี้เจ้าอาวาสวัดย้อยประสาทบอกว่า
กุฏิสาราทรงไทยที่กำลังเกาะสร้างมีให้พระเนร
ใช้พักช่วงที่มาศึกษาธรรมะที่วัด
แต่ถูกพายุถล่มจนพังก็เลยตกใจ
ตกใจมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ดีแล้วแหละหลบเอาชีวิตรอดมาก่อนนะ